เปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมไป ดูเรื่องราวของการถูกแอบถ่ายใต้กระโปรง ตั้งค่ะ เอออันนี้คุณ
รู้ว่าคู่กรณีถูกดำเนินทางกฎหมายไปแล้ว

แต่ว่าท้ายที่สุดคู่กรณีก็ได้ประกันตัวออกมาค่ะ

บทบาทลงโทษบ้านเราในเคสนี้มันเบาเกินไปค่ะ
แล้วก็มีโอกาสนะที่คู่กรณีคนนี้
จะกลับมาทำพฤติกรรมนิสัยไม่ดีแบบนี้
เช่นเดิมอีกไปฟังพีชพัชระกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็รอฮะตอนนี้มีการประกันตัวไปแล้ว
แต่เราก็เรียกว่าเราจะรอ ผู้เสียหายเพิ่ม
ผมคิดว่าเราจะหาผู้เสียหายเพิ่ม
แล้วเราก็จะผลักดันเรื่องนี้ให้
ให้มันไปให้ถึงที่สุดให้มันหนักกว่าเดิม
นี้รวบรวมได้มากน้อยแค่ไหนครับ ณ
ตอนนี้เท่าที่ผมคิดว่าเราที่ที่ที่เขามีการดูดูเรียกว่าอะไรอะ
ทั้งคลิปและกล้องวงจรภาพจากกล้องวงจรปิด
เราคิดว่ามีผู้เสียหายอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามสิบลาย

ผมคิดว่าถ้าเราดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดมันก็

ผมคิดว่าในฐานะที่ถ้าทุกคนแบบ
คุณทุกคนที่เป็นผู้หญิงควรจะควรต้องพูดเรื่องนี้ให้มากขึ้น

มีการเสียค่าปรับกันไปแต่ว่าก็ได้ประกันตัวออกมาไง ค่ะ

เพราะว่าทุกคนเห็นหน้าเขาแล้วล่ะ
แล้วแอบอ้างด้วยว่าเป็นสื่อมวลชนไง
เขาก็เลยแบบว่าไว้จงไว้ใจอะไรแบบนี้
คือภาพในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่า
เห็นผู้ชายคนนี้เข้าไปใกล้แพทิเซีย

ซึ่งรองเท้าของเขาเนี่ยเจาะรู

แล้วก็ยังมีพี่นักข่าวของเราด้วยก็ต้องระวังตัว

ก็คือผู้หญิงก็ควรจะใส่ซับนงซับในอะไรให้เรียบร้อยนะคะ